มีผู้ชายคนหนึ่งไปก่อเหตุทุบศีรษะหญิงสาวชาวรัสเซียที่ไปวิ่งออกกำลังริมอ่างเก็บน้ำมาบประชันเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ
ไปตามจับได้ที่โครงการเอื้ออาทรซอยเนินพลับหวานตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
นายกันทีพบธนโชธสมบูรณ์ค่ะ
บ้านของเขาที่ไปจับได้เนี่ยอยู่ห่างจากสภ.หนองปลือหนึ่งกิโลเท่านั้นเอง
แล้วก็สืบทราบมาว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนก่อเหตุทำร้ายนางสาวเอลิน่าวายซูโควาอายุ สามสิบแปด ปี
ครูสอนภาษาชาวรัสเซียบาดเจ็บสาหัสที่เขาไปวิ่งออกกำลังกายจำได้ใช่ไหมคะ
ในโครงการอ่างเก็บน้ำมาประชันเมื่อวานนี้ตอนประมาณสามทุ่มของวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะคะ
แล้วก็ออกมาขอความช่วยเหลือในสภาพที่แบบเลือดโชคเลยค่ะ
ตำรวจสอบสวนในการทีพบรับสารภาพค่ะบอกว่าทำจริง
ทำไปเพราะว่าเกิดความเครียดจากปัญหาครอบครัวหนี้สิน
ก็เลยอยากระบายอารมณ์ด้วยการทำร้ายคน
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและกระทำอนาจารย์ค่ะ
และตำรวจบอกว่าจะรวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดพัทยาในภายหลัง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังรอข้อมูลจากการสอบปากคำของหญิงสาวชาวรัสเซียมาใส่ในสำนวน
เพราะว่าเธอเป็นผู้เสียหายแต่ทำงานค่อนข้างยาก
เพราะว่าไม่ค่อยได้รับความร่วมมือนะคะจากสาวชาวรัสเซียผู้เสียหายค่ะ
คือเธอก็เจ็บหนักด้วยนะคะ นี่ค่ะ